ครูโบ้ครับเชื่อว่าท่านยังจำได้อย่างแน่นอนนะครับ
ครูโบ้นายพลากรคนนองมาตร
ครูหนุ่มที่สอนวิชาดนตรีนาตสิน

แล้วก็อยากจะได้ลำโพง

ในการจัดซื้ออะไรพวกนี้ให้ไงจะไปซื้อเองมันก็แพงก็ใช้วิธีไปเต้นที่ร้านขอลดราคาหน่อยเถอะ ขอให้เขาลดให้แล้วเต้นมันมาก วันนั้นน่ะไม่ได้นะเพราะพนักงานบอกโอ้โหครูครับผมก็ไม่มีอำ
น่าจะลดอะไรให้ครับก็กลับโรงเรียนไปก็เป็นมีแต่มีคลิปเผยแพร่อะไรไป
เจ้าของรู้ทราบข่าวเอาอย่างนี้ครูไม่ต้องลดหรอก
เอาฟรีไปเลยให้ฟรีเลยเพราะครูไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง

วันนี้ครูโบ้ก็เลยไปเต้นขอบคุณที่ร้านฮะนี่ครูโบ้มาแล้ว

จัดเต็มมาเลยวันนี้เดี๋ยวดูสักนิดแล้วก็ฟังครูโบ้สักหน่อยนะครับ
ครูโบ้น่ารักนะคะเพราะมีคลิปที่ครูโบ้เขาเต้นสอนเด็ก
แล้วเด็กในห้องเรียนเขาก็สนุกสนานด้วยกับครูโบ้คือน่ารักมาก
ได้ลำโพงไปแล้วไงสบายเลยทีนี้
ทีนี้ครูโบ้ฝากบอกครับเพราะว่าพอคลิปของครูโบ้เผยแพร่ไปตั้งแต่แรกเนี่ย
คนก็ติดต่อมาเยอะนะฮะทั้งในพื้นที่ทั้งในต่างจังหวัด
จะมามอบอุปกรณ์ดนตรีให้มอบเครื่องเสียงมอบลำโพงอะไรให้
ตอนนี้ครูโบ้บอกว่าที่โรงเรียนเมืองนครราชศรีมา
ซึ่งมีห้องสอนดนตรีอยู่สามห้องนะฮะห้องสอนดนตรีวิราชสินเนี่ย
มีเครื่องเสียงครบหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าท่านใจดีอยากมอบเพิ่มเติมกระจายไปโรงเรียนอื่นดีกว่า อ่า อ๋อเนี่ย
เพราะว่าวันนี้ครูโบ้เขาก็เต้นกันสบายแล้วกับเด็กเนี่ย
โรงเรียนอื่นขาดแคลนอีกเยอะครับยังไงก็กระจายกระจาย